นะครับก็เขาเรียกว่าเป็นพวงมาลัยพ่อลูกอ่อน
คุณได้ยินแต่ซามูไรพ่อลูกอ่อนใช่ไหม พวงมาลัย

คุณผู้ชมพาไปดูลุงชาญหมื่นขวด
หมื่นขวด ขวด อะไรอะ คนก็ นึกว่า

นี่เขาบอกว่าใครที่หาไอเดียในการแต่งบ้านแต่งสวนนะ

ลุงชาญหมื่นขวดเขาเอาขวดไปแขวนตามต้นไม้ต่างนะฮะ
ทั่วบริเวณบ้านมีกว่า หนึ่งหมื่น ขวดแล้ว
แขวนแล้วจะสวยงามขนาดไหนต้องไปดูบ้านลุงชาญกันหน่อยฮะ
นี่ไม่ใช่แค่เอาขวดธรรมดา

มีกระมังแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องประดิษฐ์ประดอย

ลุงชาญสิงหาอายุ เจ็ดสิบห้า ปี
ลุงดูไม่ถึงนึกว่าลุงหกสิบกว่า
กำลังจัดขวดพลาสติกตกแต่งบ้าน

บริเวณบ้านยังเต็มไปด้วยขวดพลาสติกรูปแบบต่าง
รั้วบ้านก็ตกแต่งด้วยขวดพลาสติกหลายสี
ที่ตัดตกแต่งเป็นรูปทรงต่าง
แขวนไว้ตามรั้วต้นไม้และก็ทั่วบริเวณบ้าน
ส่วนใหญ่จะเป็นการตัดเป็นแฉก ห้าถึงหก แฉก
แล้วนำไปติดเพื่อให้สั่นไหวตามลมพริ้วไหวเนี่ย

สร้างความเพลิดเพลินเจริญตาแก่ผู้พบเห็นนะครับ
อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากคุณ
มีดสองค้อนสามตะปู
ขาดไม่ได้คือขวดและกระป๋อง นะครับ

ทำมาเรื่อยแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ขวด
จนได้ฉายาว่าลุงชาญหมื่นขวด
ใครผ่านบ้านลุงชาญก็รู้ไงนี่บ้านลุงชาญหมื่นขวดเนี่ยนะครับ
จากขวดพลาสติกแล้วยังมีหม้อสังกษี
ใบพัดพัดลมกระมังจานพลาสติก
นำไปเจาะรูแล้วก็ทำเป็นกังหัน
หมุนติ้ว ตามลม อยู่หน้าบ้านแบบ นี้ เรา ก็ตัดเอาอันใหม่มา ติด
ลุงชาญบอกว่าป่วยเป็นโรคเบาหวานและอมพลึกนะคุณค่ะ
ไม่สามารถขยับ ตัวไปไหนมาไหนได้ เหมือนคนปกติเจาะรู ทำให้เป็นกังหัน

ได้เข้ารักษาจนหายขาดจากการเป็นอมพลึก
ดังนั้นจึงใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
โดยการนำขวดพลาสติกที่หลายคนมองบอกโอ้โหเป็นขยะ
ตามถังขยะแล้วก็ตนเองเก็บมาทำความสะอาด
เอามาตัดเอามาแต่งทำสีสวยงามแบบนี้
เพราะขวดพลาสติกส่วนใหญ่ก็มีสีสันสวยงามอยู่แล้ว
ก็เอามาแต่งแบบนี้แต่งบ้านแล้วก็ดูแล้วก็เพลินดี

หมุนติ้ว ติ้วติ้ว เอ
พอคนอื่นผ่านหน้าบ้านก็ดูเพลินด้วย
เพราะว่าสีสันสวยงามแล้วก็เมื่อกี้ดอกเฟื่องฟ้านี่
สีชมพูสดด้วยนะฮะ เออนะครับหากใครต้องการไปชื่นชมผลงานที่สร้างสรรค์ นะคะ
โดยเขาบอกแบบนี้โดยคนแก่บ้านนอก
หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกับลุงชาญนะครับ
ลุงชาญบอกว่าสามารถไปหาได้จ้า
ที่จังหวัดชัยนาธนะจ๊ะมาได้ตลอดเวลาเลยจ้ะ
แล้วก็ ตัดเอาอันใหม่มา ติดแทนอะไรอย่างนี้เหรอครับ อ๋อ อืม เจาะรูทำให้เป็นกังหัน นะลุง นะฮะ สวยนะครับครับครับที่ไหนชำรุดก็ นี่